ข่าวบันเทิงกันต่อนะคะข่าวแรกค่ะทำเอาพี่ปิ่นเกดมณีค่ะ
ภรรยาสุดสวยของพี่เจเจตรินเรียกว่าปรี๊แตกเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าอะไรไหมคะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะ
อุตส่าห์ทำตู้ปันสุกอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งตู้นี้นะคะเป็นตู้ปิ่นโตปันอิ่มนั่นเองนะคะ
เธอทำไว้ที่หน้าหมู่บ้านปัญญาอินทราหนึ่งนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะเปิดให้คนมาหยิบของไปกิน
เอาของมาวางไว้ตลอดค่ะแต่ปรากฏว่ามีสาวคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเข้ามาแบบว่ากวาดของไปเลยค่ะ
พี่ปิ่นเกดมณีทนไม่ไหวค่ะเอาภาพเนี่ยโพสต์ลงไอจีค่ะ
เพราะแคปชั่นบอกว่าแบ่งคนอื่นบ้างเซจะโดนตีมือแล้วนะคะ

ค่ะ แบ่งคนอื่นบ้างแบ่งคนอื่นบ้าง
นะคะก็มีนักแสดงรุ่นพี่ค่ะพี่ท็อปดารานีนุษย์ค่ะ
มาแสงความคิดเห็นนะคะว่าคนแถวนั้นบอก
นะคะคนนี้มาโกยทีเยอะแยะเลยแบ่งคนอื่นบ้างนะคะ
ซึ่งนอกจากพี่ปิ่นนะคะก็ยังมีดาราท่านอื่นนะคะ
พี่หนุ่มคงกระพันธ์ค่ะควงภรรยามาเลยค่ะ
มาเติมของนะให้ปิ่นโตปันอิ่มนะคะ
ซึ่งพี่ปิ่นก็ยังมาใส่ใจดูแลความเรียบร้อยตลอดนะคุณผู้ชม
แถมยังโพสต์นะคะบอกว่าจะหมั่นมาเติมข้าวของอาหารไว้เรื่อย
หยิบได้เลยนะคะเรียกว่าสวยใจบุญจริงค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปก็ต้องแบ่งปันคนอื่นจริงนะ
ถูกต้องนะคะตู้ปันสุกเนาะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันไปเช่นเดียวกันนะคะ
น้อยก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปนะ